ซึ่งในเรื่องนี้นะครับนักวิชาการสถาบันวิชาการสื่อสาธารณะ
ก็แนะให้คุณสรยุทธ์นั้นพักงานข่าวทั้งหมดอย่างน้อย หนึ่ง เดือนนะครับ
เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อความน่าเชื่อถือ
ขณะที่ช่องสามเองก็ควรดำเนินการเรื่องนี้อย่างรวดเร็ว
และนำเสนอข่าวที่เกิดขึ้นอย่างตรงไปตรงมานะครับ
ไทม์เชื้อสถาปนสิรินักวิชาการสถาบันวิชาการสื่อสาธารณะ

ในกรณีสารพิพากษาจำคุกนายสรยุทธ์
ฐานเป็นผู้สนับสนุนกระทำผิดไม่จ่ายค่าโฆษณา หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านบาท
ทำให้บริษัทอสมทจำกัดมหาชนได้รับความเสียหายว่า
คุณสรยุทธ์ต้องละเว้นจากการทำงานข่าวหรือการจัดรายการทั้งหมด
ทางสถานีหรือว่ากองบรรณาธิการต้องให้พักงาน
เพื่อชื่อเสียงขององค์กรต้องรักษาความน่าเชื่อถือให้มากกว่าตัวบุคคล
เพราะหากคุณสรยุทธ์ยังคงทำหน้าที่เป็นพิธีกรเหมือนเดิม
ก็จะรายงานข่าวเรื่องตัวเองอย่างไร
รักษาความสมดุลรวมทั้งความเป็นธรรมในการโต้เถียงอย่างไร
หากพูดถึงการดำเนินการขององค์กรวิชาชีพต่อเรื่องดังกล่าว
ไทม์กล่าวว่าสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย
เคยออกหนังสือตักเตือนในสรยุทธ์ให้งดเว้นจากการทำข่าว

หลังจากมีหนังสือตักเตือนนายสรยุทธ์
ลาออกจากการเป็นสมาชิกทันที

อาจจะเป็นสมาชิกสภาวิชาชีพข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทย
กำกับดูแลเชิงจริยธรรมอยู่แล้ว

ทางสภาวิชาชีพก็ควรออกแถลงการกดดัน
ในเชิงกำกับดูแลเชิงจริยธรรม
นอกจากนี้นะครับการทำงานของสื่อยังอยู่ภายใต้การดูแล
ของสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์
และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกศธชด้วย
ซึ่งมีกฎหมายให้องค์กรวิชาชีพสื่อดูแลกันเอง
กรณีนี้หากช่องสามไม่ถอดนายสรยุทธ์ออกงานข่าว
ทางสภามีสิทธิ์ที่จะยื่นหนังสือต่อกศธชให้พิจารณาใบอนุญาตของช่อง สาม
ขอให้มีการปรับระงับหรือว่าพักใบอนุญาตรายการข่าวได้
เพราะฉะนั้นการพิจารณาใบอนุญาตจะพิจารณาว่า
ช่อง สาม ได้มีการบังคับทางจริยธรรมใดกับนายสรยุทธ์หรือไม่
โดยหลังจากนี้จะต้องจับตาดูใน สาม ประเด็นนะครับ
นั่นก็คือ หนึ่ง ช่อง สาม จะดำเนินการอย่างไรกับนายสรยุทธ์
สภาวิชาชีพจะดำเนินการอย่างไรกับช่อง๓
และ สาม ประชาชนจะแสดงออกกับเรื่องนี้อย่างไรนะครับ
โดยตั้งแต่เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาผู้บริหารของช่อง
ก็ได้มีการเรียกประชุมด่วนกันในเรื่องนี้
และใช้เวลาการประชุมนานหลายชั่วโมง
แต่เมื่อเสร็จการประชุมแล้วก็ไม่ได้มีการแถลงข่าวใดๆนะครับ
แต่ระบุว่าจะมีการชี้แจงในเรื่องท่าทีเกี่ยวกับเรื่องนี้
ในรายการเรื่องเล่าเช้านี้ในวันพรุ่งนี้ครับ